คุณผู้ชมมาตามความคืบหน้าคดียิงกันกลางทะเลที่พัทธลุงกันหน่อยนะคะ
จากที่เราได้นำเสนอไปที่ว่ามีคนร้ายขับเรือหางยาว
ประกบยิงชายวัยห้าสิบแปดปีนายสิรินุ้ยสุด
ชาวบ้านตำบลขวนมะพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุง
จนเขาเสียชีวิตตกทะเลไปในจังหวะที่เขากำลังออกเรือไปหาทะเลเนี่ยไปไปทะเลเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าล่าสุดพบศพแล้วนะคะหลังจากที่ตามหางมหาอยู่ประมาณหนึ่งวันเต็มเนี่ยค่ะ
สุดท้ายพบศพวันนี้นะคะรวมถึงมีผู้ต้องสงสัยเข้าไปให้ปากคำกับตำรวจที่สภ.ลำปำแล้วค่ะ
เร่งค้นหาร่างนายสิริที่จุดเกิดเหตุอยู่ห่างจากฝั่งประมาณห้าร้อยเมตรนะคะ
หากันทั้งวันทั้งคืนจนไม่เจอล่าสุดค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยชุดประดาน้ำพบศพนายสิริแล้วนะคะ
ร่างถูกคลื่นซัดห่างออกไปจากจุดเกิดเหตุกลางทะเลกว่าสองกิโลเมตร
เจ้าหน้าที่ใช้ความพยายามค้นหากันนานกว่า สิบห้า ชั่วโมงค่ะ
ก็นำร่างของนายสิริเข้าฝั่งเพื่อให้แพทย์แล้วก็ตำรวจทำการชันสูตรพลิกศพ
จากการตรวจชนะสูตรศพเบื้องต้นนะคะ
แขนขวามีบาดแผลชะกันลักษณะเหมือนถูกของมีคมด้วย
แล้วก็มีร่องรอยถูกสัตว์น้ำกัดแทะค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยนำร่างผู้เสียชีวิตส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลพัทธลุงอีกครั้ง
ตอนแรกเนี่ยที่เกิดเหตุตำรวจเขาตั้งประเด็นกันไว้สองประเด็นด้วยกันนะคะ
ก็คือความขัดแย้งส่วนตัวหรือไม่ก็ปัญหาการรุกล้ำที่ทำกินกลางทะเล
เบื้องต้นคนก่อเหตุมามอบตัวแล้วค่ะ
นายวรวิทย์ขุนต่างตาหรือในปุ้ยวัยสามสิบเจ็ดปี
มามอบตัวเองกับตำรวจพร้อมอาวุธปืนลูกซองยาวที่ใช้ในการก่อเหตุนะคะ

ปืนกระบอกนี้ไม่ใช่ของเขาแต่เป็นของนายวิเวกพ่อของเขา
ตำรวจก็เรียกตัวมาสอบสวนด้วย
เบื้องต้นนายวรวิทย์คนก่อเหตุให้การบอกว่า
วันที่เกิดเหตุเขาเห็นเรือของนายสิริมาวางทุ่นทอดแหจับกุ้งในซังพื้นที่
จับปลาที่ตัวเขาจับจองเอาไว้ก็เลยขับเรือออกไปหานายสิริ
แล้วก็มีพ่อเขาซึ่งเป็นผู้พิการนั่งเรือไปด้วย
ตั้งใจว่าจะไปคุยเพื่อที่จะไปไล่ที่นั่นแหละไม่ให้จับกุ้งในพื้นที่ที่เขาจองเอาไว้แล้ว
ปรากฏว่าคุยกันไม่รู้เรื่องค่ะมีปากเสียงกันกับนายสิริ
ก็เลยเอาปืนลูกซองยาวของพ่อนะคะยิงใส่นายสิริไปสองนัดแล้วก็ขับเรือหลบหนีไป
จากการตรวจสอบพบว่า นายวรวิทย์เนี่ยเอาเรือเอาเครื่องเรือไปเก็บเอาไว้เพื่อตบตาเจ้าหน้าที่
ให้ดูเหมือนว่าเรือไม่ได้ใช้งานแต่ก็ไม่รอดนะคะตำรวจเขาก็ยึดเอาไว้เป็นหลักฐานหมดแล้ว
น้องสาวของนายวรวิทย์เนี่ยบอกว่าพี่ชายมีอาชีพหาปลามานานแล้ว
แล้วปกติเวลาเขาหาปลากันเนี่ยแต่ละคนเขาก็จะมีพื้นที่ของตัวเอง
ที่เขาไปจับจองกันเอาไว้ในทะเลสาบลำปำเพื่อจะวางไซจับปลา
เขาบอกว่าพื้นที่ตรงนั้นที่นายสิริเข้าไปหาเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่พี่ชายเขาเนี่ย
แล้วก็รุ่นพ่อเขาเนี่ยจับจองเอาไว้กันมาเหมือนรุ่นต่อรุ่นสืบทอดกันมา
ครับประกอบกับน้ำเสียปลามันก็น้อยลงน้อยลงวันเกิดเหตุเนี่ย
พี่ชายก็บอกว่าก็ไปคุยกับนายสิริดีแล้วนะแต่
สุดท้ายแล้วนายสิริไม่ยอมฟังดื้อก็ยังจะหาปลาไปวางซ้ำตรงนั้นอีก
เลยตัดสินใจยิงเพราะไม่พอใจที่เหมือนกับว่า
มาขโมยจับปลาในพื้นที่ที่เขาจองเอาไว้นั่นแหละ มีมาบ่อยไหมพี่ขโมยอะไรเงี้ย แบบแอบมาหาในพื้นที่อะไรเงี้ย ส่วนมากก็คนในพื้นที่ด้วยกันส่วนมากมัน เขารู้เขารู้ว่าเขาอุตส่าห์ทำมาเหนื่อยเนาะ ก็คือเขาอุตส่าห์ปักหลักอะไรไว้อย่างงี้ คนในพื้นที่จะรู้ ใช่
ทีมข่าวเราเดินทางไปที่วัดบ้านสวนตำบลควนมะพร้าวนะคะที่อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง
ก็เป็นที่จัดพิธีศพของนายสิริค่ะ
ทีมข่าวไปเจอกับนางจันดับนุ้ยสุดภรรยานายสิรินะคะ
ก็ไปถามแหละว่าเออรู้เรื่องไหมว่าประเด็นเกิดเหตุมันเป็นยังไงแบบไหน
ภรรยาก็เล่าให้ฟังบอกว่าครั้งแรกที่สามีออกไปหาปลาบริเวณทะเลสาบลำปำเนี่ย
วันเกิดเหตุคือวันครั้งแรกเลยนะคะ
ซึ่งวันนั้นเนี่ยจะตื่นตั้งแต่ตีสามแล้วก็ขับเรือยนต์
ขับรถยนต์เอาเรือที่ปากประไปจับกุ้งที่ทะเลสาบลำปำ
ภรรยาบอกว่าคืนก่อนเกิดเหตุนายสิริมีอาการกระสับกระส่าย
อยากจะไปจับกุ้งเธอห้ามแล้วนะว่าเอออย่าไปเลย
เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยตัวเธอจะเป็นคนปลูกสามี
แต่คืนก่อนเกิดเหตุอยู่สามีก็ตื่นขึ้นมาเองแล้วบอกว่า
นอนต่อแล้วจะไปแล้วเดี๋ยวสายเธอก็งงงค่ะ
แต่ก็ออกไปทำกับข้าวให้แล้วก็ออกไปจับกุ้ง
จนกระทั่งหกโมงสี่สิบนาทีสามีถูกยิงเสียชีวิตกลางทะเลสาบลำปำ
แล้วก็มาพบศพช่วงเวลาหกโมงสี่สิบนาทีของอีกวันหนึ่ง
ซึ่งก็เป็นเวลาที่ถูกยิงเสียชีวิตเธอก็แอบแปลกใจเหมือนกันนะ
เวลาตายกับเวลาเจอศพเนี่ยมันเป็นเวลาเดียวกันเลย
แถมเวลาวันที่เสียชีวิตเนี่ยตรงกับวันศุกร์
ซึ่งเป็นวันเดียวกับวันเกิดของนายสิริด้วย
เธอบอกว่าเธอไม่คาดคิดมาก่อนว่าสามีจะมาเสียชีวิตแบบนี้
เพราะสามีก็เพิ่งจะออกเรือไปจับกุ้งได้แค่สองเดือน
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าไอ้พื้นที่สาธารณะอย่างทะเลสาบลำปัมเนี่ย
มันจะมีการจับจองเป็นเจ้าของกัน
ก็เพิ่งจะไปจับเป็นครั้งแรกอะ
ก็ไม่คิดว่าจะต้องถึงขั้นยิงกันตายขนาดนี้
แต่เมื่อคืนนั้นคืนวานั้นแกร้อนมากเลย
อยากจะไป รั้งแกก็ไม่อยู่
บอกว่าไม่ต้องไปไม่ได้ไหมบอกไม่ได้
แกรีบแกจะไป
วันเกิดวันใช่วันแกเกิดวันศุกร์

เบื้องต้นตำรวจอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อขอสารอนุมัติหมายจับวันพรุ่งนี้ค่ะ
แล้วก็จะขยายผลว่ามีใครมีส่วนร่วมก่อเหตุด้วยหรือเปล่า

เห็นเรือสองลำแล้วก็คนสามคนในที่เกิดเหตุ
เมืองต้นเตรียมแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และข้อหาพกพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้าน
หรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรนะคะ